ไปต่อกันที่นายสังเวียนบุญโตนะคะรักษาการผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
พร้อมด้วยนายสันติตันแสงวิไลนะคะนายกสมาคมการค้าเครื่องกีฬา
ก็เป็นงานแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์และการบริการต่างเกี่ยวกับอุตสาหกรรมกีฬาค่ะ
จากนี้นะคะในงานก็ยังมีกิจกรรมต่างค่ะ
เช่นการฝึกอบรมจากผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่ยอมรับ
ตลอดจนการแข่งขันคัดเลือกระดับชาติและนานาชาตินะคะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมกลางแจ้งด้วยนะคะบริเวณด้านหน้าทางเข้าหลัก
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ
ส่วนช่วงเย็นวันนี้นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดศึกกำปั้นสถานโลก
บ้านรัติรัฐนะคะที่เวทีมวยชั่วคราว
โครงการบ้านวัติรัฐอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
โอกาสที่จะได้ตัวไปชิงแชมป์โลกก็มีสูงมากค่ะ
อย่าลืมการถ่ายทอดสดนะคะเวลา สิบหก นาฬิกาค่ะ